แต่ว่าหญิงสาวที่ก่อเหตุที่อยู่ในคลิปนั้นให้ข้อมูลว่าเธอนั้นเป็นฝ่ายถูกกระทำก่อนนะครับ ติดตามจาก
กล้องวงจรปิดภายในรถโดยสารประจำทางสายห้าสี่สามกบันทึกนาทีขณะหญิงสาวสองคน
บุกเข้าทำร้ายนายสามารถหงกลางคนขับรถประจำทางสายดังกล่าว
หลังเกิดการเฉียวชนกันบริเวณถนนหน้าซอยรัชดาพิเศษเจ็ดสิบ
ทำให้คนขับรถเมย์ได้รับบาดเจ็บที่ดวงตาขณะที่พนักงานเก็บค่าโดยสาร
พยายามเข้าห้ามและกันตัวหญิงสาวสองคนออกไป เหตุการณ์นี้เกิด
ขึ้นเมื่อช่วงบ่ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา ล่าสุดวันนี้
นางสาวสุกัญญาชื่นชูเดชอายุสี่สิบแปดปีหญิงสาวคนขับรถเก๋ง
ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถเพื่อพาลูกชายวัยหกขวบ
ไปหาหมอที่โรงพยาบาลย่านประชาชื่นเนื่องจากมีอาการปวดท้อง
แต่ระหว่างทางก่อนถึงจุดเกิดเหตุพบว่าข้างหน้ามีรถยนต์ชนกันสามคัน
ด้วยความเร่งรีบเนื่องจากลูกชายปวดท้องและร้องไห้อย่างหนัก
จึงเปิดไฟกระพริบและบีบแตรเพื่อขอทางรถเมย์คู่กรณีซึ่งขับอยู่ด้านหน้า
ในขณะกำลังเร่งเครื่องแซงขึ้นไปปรากฏว่ารถเมย์กลับเบียดเข้ามา
ทำให้คนในรถตกใจมากโดยเฉพาะลูกคนเล็กซึ่งนั่งอยู่เบาะหลังฝั่งคนขับ

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบและแจ้งให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายเลื่อนรถ
เพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจรเธอจึงเดินไปบอกคนขับรถเมย์ซึ่งนั่งอยู่บนรถ
แต่คนขับกลับกดปุ่มปิดประตูหนีบทับตัวเธอ
แม้ลูกสาวจะพยายามร้องขอให้คนขับรถเมย์เปิดประตูออกแต่คนขับก็ไม่ยอม
กระทั่งพนักงานเก็บค่าโดยสารต้องร้องบอกเพราะประตูหนีบตัวนางสุกัญญาอยู่
เธอยังบอกด้วยว่าคลิปดังกล่าวเป็นเพียงบางช่วงบางตอนของเหตุการณ์ทั้งหมด
ซึ่งเธอไม่ได้เป็นคนเริ่มแต่เพราะบันดาลโทษะที่ถูกกระทำก่อน
ถูกคนขับรถเมย์เบียดรถในขณะที่กำลังเร่งรีบพาลูกไปหาหมอ
อีกทั้งยังกดปิดประตูหนีบเธอจนปวดตามร่างกายอีกด้วย เขาก็อยู่ทางเลนเลนเนี่ยเลนเลนที่จะไปของเขาเงี้ยเราอยู่ข้างนี้เพราะว่าก่อนหน้าตรงเลนตรงเนี้ยมันมีรถรถชนกันสามคันเป็นรถแท็กซี่นี่แหละ แล้วเสร็จแล้วหลังจากนั้นอะเขาก็จะแยกออกตีเพื่อจะขอทางออกไปไปก่อนไง
เสียงดังแล้วอะมันดังในรถอะ

เพราะรถรถเมย์มันใหญ่มันสูงใช่ไหมล่ะมันก็
เราก็จะได้ยินเสียงที่รถเบียดเข้ามา
จนแบบประตูเปิดปิดไม่ได้เลยทุกอย่าง
ออกไม่ได้เข้าออกไม่ได้ตรงนั้นเลย

ถ้าเบียดมาแรงกว่านี้คิดว่าวันนั้นลูกก็คงจะต้องบาดเจ็บ

ก็ตอนที่มีเรื่องเนี่ยก็คือเข้าไปหาเขาคุยกับเขา

เขาก็เราเขาถือไอ้เกียร์เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะถืออะไร

ผลักเสร็จลูกขึ้นมาพอดีลูกก็มามาห้าม

เราก็ถามแต่คำเดียวว่าทำไมถึงหนีบประตูปิดเรา

แต่ตอนที่เขาหนีบประตูใส่เรานะมันไม่มีกล้องวงจรปิดไงฮะ
หลังเกิดเหตุได้เข้ารักษาอาการที่โรงพยาบาลภูมิพล
แพทย์ให้พักรักษาตัวเจ็ดวันเนื่องจากตาบวมช้ำหนัก
นายอานนท์เสยอินผู้ช่วยผู้จัดการสาย ห้าสี่สาม กลุ่มงานปฏิบัติการเดินรถหนึ่งเขตการเดินรถที่หนึ่งองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพ
กล่าวว่าวันเกิดเหตุนายสามารถได้โทรศัพท์มาแจ้งว่ารถเกิดอุบัติเหตุเฉียวชนกับรถเก๋ง
จึงได้ให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายอุบัติเหตุเข้าไปดูแล
ส่วนนายสามารถได้กลับมาที่อู่โดยพบว่ามีแผลถูกทำร้ายที่เบ้าตาซ้าย
เมื่อสอบถามจึงทราบว่าขณะที่ขับรถประจำทางรับส่งผู้โดยสารตามปกติ
ซึ่งวิ่งในเลนซ้ายตามกฎจราจร กระทั่งถึงช่วงประชานุกูล มุ่งหน้าไปบางเขน
พบมีรถจอดกีดขวางนายสามารถจึงได้วิ่งเลนกลาง
แต่จู่ก็มีรถเก๋งสีขาวเบียดแซงซ้ายขึ้นมา
จนทำให้เกิดการเฉียวชนขึ้น
ต่อมาได้มีการเลื่อนรถเพื่อไม่ให้กีดขวางการจราจร
แต่ปรากฏว่าทางฝั่งสาวคนขับรถเก๋งได้ขึ้นมาบนรถ
และเข้าทำร้ายร่างกายอย่างที่ปรากฏในคลิป
คือเหตุการณ์วันนั้นก็คือตามที่ผคลเนี่ยได้โทรแจ้งนะครับว่ารถมีวบนะครับ
เราก็ให้พอรอติดต่อกับทางพนักงานฝ่ายอุบัติเหตุของเรานะครับ
ซึ่งวันนั้นสอบถามแล้วเราก็เป็นฝ่ายถูก
แต่พอดีลูกน้องกลับมาคือถ้ามีอุบัติเหตุเนี่ย
ทั่วไปเราก็จะสอบถามว่าอุบัติเหตุเป็นยังไงรถยังไงอย่างนี้
ก็เลยสอบถามว่าเหตุการณ์เป็นยังไงนะครับ
ก็เลยบอกว่ามีคู่กรณีก็คือรถเก่งขึ้นมาทำร้าย
เราก็โอเคก็เลยให้ลูกน้องเนี่ยไปรักษาตัว
งานก็พักผ่อนอยู่นะครับเราก็ไม่อยากกวน
ก็คืออาจจะมีเรื่องบาดเจ็บร่างกายแล้วก็น่าจะมีเรื่องในด้านจิตใจนะครับ
ก็จะเรียกพนักงานเข้ามาพูดคุย
ทั้งนี้จากการสอบถามพนักงานสอบสวน
ตำรวจนครบันประชาชื่นระบุว่า
โดยทางรถเก๋งเป็นฝ่ายผิดเนื่องจากเบียดเข้ามาในช่องทางซ้าย
อย่างไรก็ตามในส่วนคดีอาญาขณะนี้
ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดกับทางคนขับเก๋ง
เบื้องต้นอาจเข้าข่ายความผิดฐานทำร้ายร่างกาย
ต้องรอการสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง อรพันธ์ ขันทองคำ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน